เอาละค่ะคุณผู้ชมเปลี่ยนอารมณ์ปิดท้ายไปดูเหตุการณ์สุดระทึก
เมื่อชายคนหนึ่งเขาเกือบจะโดนรถชนแต่รอดหวุดหวิดเพียงเสี้ยววินาที

แวบเดียวเท่านั้นจริงคุณผู้ชม
กำลังก้าวออกมาจากรถรถเต่าเสียหลักวิ่งชนปุ๊บ กระโดดอุ๊ย
โดนไหมอะโดนอ๋อแต่ว่าขาเขาไปกระแทกกับไอ้เนี่ย

แต่แบบ เสี้ยววินาที จริงๆ โอ้ ย

ฟึบฟึบมาแล้ว
ตัดสินใจแค่แวบเดียวจริง ๆ นะคะ

เหตุการณ์นี้ก็เป็นคลิปวิดีโอสั้นแค่ สิบเอ็ด วินาทีเท่านั้น
กำลังถูกแชร์อยู่ในสังคมออนไลน์นะคะ
ชายหนุ่มรายหนึ่งกำลังเปิดประตูก้าวขาลงจากมินิคูเปอร์
จู่ก็มีรถโฟล์กเต่าสีฟ้าเสียหลักพุ่งขึ้นขอบฟุตปาดด้วยความเร็วค่ะ

เมื่อชายหนุ่มคนดังกล่าวก็สามารถกระโดดหลบได้ทันในเสี้ยววินาที
จึงทำให้รอดจากการบาดเจ็บหนัก
แต่ว่าขาของเขาเนี่ยก็อย่างที่เห็นเหมือนจะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจากวินาทีกระโดดหลบแล้วไปชนกับขอบทางนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เมืองครูสมาชาโดรัฐปารานาประเทศบราซิลค่ะ

ซึ่งหลังจากคลิปนี้แชร์ไปในโลกโซเชียล
ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็น
ชมที่ชายหนุ่มประคองสติได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ
แต่ว่าบางส่วนนี้ก็มองว่าถ้าหนุ่มรายนี้นั่งอยู่ในรถกับที่
ก็คงจะไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลย
รวมถึงประตูรถก็คงไม่ถูกเฉียวชนด้วย
แต่จังหวะนี้ก็เขากำลังจะออกมาอยู่แล้ว
ใช่เขากำลังออกพอดีมันเสี้ยววินาทีจริงนะ
คือนั่งอยู่ในรถเขาก็กลัวว่ารถเต่าจะมาพุ่งชนรถเขาหรือเปล่า
คือเราไม่รู้ไงว่าทิศทางจะไปแบบไหน
แต่นี่ขาน่าจะเจ็บหนักอยู่เหมือนกันนะ

คือจริงแล้วเนี่ยจังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยที่รถสายมา
สายเข้าหารถเขานะแต่พอดีมาเจอกับพุ่มไม้ตรงนี้ก่อน
มันก็เลยเสียหลักบิดไปอีกทางหนึ่ง

ใช่ เขาก็ต้องเป็นใครก็ต้องคิดคงแบบ พุ่งไปข้างหน้า ใช่
นั่งเฉยก็จะกระไรอยู่นะคะจะดูใจเย็นเกินไป
อันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีแล้วก็สติสำคัญนะคะ
สำหรับทุกเหตุการณ์แบบนี้ด้วยนะคะ